เขาก็เลื่อนรถมาถามเขาถามว่าตรงนี้ใช่ที่จอดรถคนพิ
รถแล้ว รถบ้านไม่สามารถจอดได้เลยเพราะว่ามันเป็นรถมันเป็นจุด
ผู้โดยสาร เพราะว่าที่จริงอะจัดระเบียบที่จริงจะอยู่ฝั่งนู้นแล้วคราวนี้เขาจัดระเบียบ
เขามาถามก็ถามดีๆอะเขาถามว่าใช่ที่จอดรถคนพิการไหมคะเพราะว่ารอพอไล่เขามา
แล้วคราวนี้ก็เลยบอกว่านู่นน่ะคุณไปถามรอพออะรอพอเขาจัดที่จอดให้
ก็ประมาณนี้ค่ะไม่ได้ทะเลาะอะไรรุนแรงนะ
ก็คิดว่าคุณไปถามรอพอรอพอรอพอรอพอรอพอรอพอ